ท่านผู้ชมครับเรายังตามความคืบหน้าอยู่นะครับ
คดีอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองพัทธลุง นะ ค่ะ
สามคนร้ายใช้ปืนปืนสงครามเนี่ยถล่มยิง
คู่อริเนี่ยเสียชีวิตไปสามศพอีกคนนึงหนีรอดไปได้นะครับ
ตอนนี้ยังไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายอยู่นะครับล่าสุดสารอนุมัติหมายจับ
ผู้ต้องหาทั้งสามคนแล้วนะครับค่ะเพราะว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เห็นชัดเจนรู้หมดแล้วชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ
ส่วนผู้ตายสามศพนะฮะตอนนี้ ทางญาติญาติเองก็โอ้โห
วันวิตกกันอยู่นะครับคนที่หนีไปได้คนหนึ่งตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ก็เจอแล้วกำลังไล่สอบถามข้อมูลอยู่นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
สพมพัทธลุงวันนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุใช้ปืนนะครับ
เป็นปืนพกเก้ามมกับปืนสงครามอูซี่ไปยิงถล่มคู่อริ
กลางเมืองพัทธลุงเสียชีวิตไปสามศพนะครับเขาหนีรอดไปได้คนหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองกว่าก่อนเช้ามืดยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
สามคนนะครับที่สารอนุมัติหมายจับ มีนายวีรยุทธ์หอยทรัพย์อายุสามสิบแปดปีนะครับ
แต่ละคนนี่นะฮะท่านผู้ชมครับตามภาพในกล้องวงจรปิด
ใครคนไหนก่อพฤติกรรมยังไงเนี่ยเราทำไว้ให้หมดแล้ว
นายวิรยุทธ์หอยทรัพย์อายุสามสิบแปดปี
มีนายภูวะเนธหนูมาก
อายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
นายภูวะเนธนี่คนใช้ปืนอูซี่เลย

แล้วก็นายสอนชัยทัพครุฑอายุสี่สิบปีทั้งหมดเป็นชาวพัทธลุง
ข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
เรื่องการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็ร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการเกิดเหตุแห่งการตายด้วย
เพราะหลังก่อเหตุขับรถของเขาไปทิ้งเอาไว้ไกลอีกเก้ากิโลเมตรสิบกิโลเมตร
ทีนี้การก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับพฤติกรรมของคนร้ายทั้งสามคนนะครับ
ตีสองสิบสองนาทีตามเวลาในภาพจากกล้องวงจรปิด
นายรัตนพงศ์จันปนหรือในพงศ์อายุสามสิบแปดปีขับรถมาจอดนะ
มีเพื่อนสามคนนั่งอยู่ในรถแล้วเดินลงไปนะครับถือโทรศัพท์มือถือไปด้วยเหมือนกับคุยกับใคร
อยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ เบาะหลังเนี่ยมีคนนั่งสองคน
หรือในสันอายุยี่สิบเอ็ด อีกแค่สองนาทีครับนายวีรยุทธ์ขับกระบะมาจอดห่างสักร้อยเมตร
ก่อนที่จะลงจากรถเดินเข้ามาหานายรัตนพงศ์ที่ยืนรออยู่ท้ายรถโตโยต้าอันติสีดำ
พอนายวิรยุทธ์เดินมาถึงก็ไม่ได้คุยกันเลยฮะหยิบปืนเก้ามมที่พกที่เอวยิงใส่หลายนัด
จนนายรัตนพงศ์ล้มลงเสียชีวิตอยู่กลางถนน นายภูวเนศหนูมากกับนายสอนชัยทัพครุฑ
อีกสองคนเนี่ยเขาจะเปิดประตูหนีตอนหลังสุดท้าย คนร้ายเห็นก็เลยมายิงนะครับ
ก่อนที่นายภูวะเนธกับนายสอนชัยที่ใช้ปืนอูซี่เดินกลับมายิงย้ำอีกนะครับ
ขับรถของกลุ่มผู้ตายกับคนที่หนีไปได้เนี่ยเอาไปจอดทิ้งไว้ที่ถนนสายเอเชีย
แถวหัวสะพานคลองลำเบ็ดตำบลท่าแคร์อำเภอเมืองพัทธลุง
แล้วก็หลบหนีไปอีกคนนึงก็ขับกระบะหนีไปก่อนนะครับ
ตำแหน่งในรถนะฮะนายรัตนพงศ์ในพงศ์นี่
เบาะนั่งคนขับที่ลงไปก่อนนายชนละทิศหรือในแม็กซ
นั่งข้างคนขับคนนี้หลบหนีไปได้ นายภาสกรหรือบอล
นั่งเบาะหลังฝั่งคนขับนายอัฐกรหรือสัน
นั่งเบาะหลังอยู่ข้างกัน
ตรงนั้นนะฮะปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
ปืนพกเก้ามอมอมีปืนกลเป็นปืนกลมืออูซี่
ขนาดเก้ามมด้วยอัตราการยิงหกร้อยนัดต่อนาที
บรรจุแมกกาซีนได้สามสิบสองนัดระยะหวังผลสองร้อยเมตร
ซึ่งกระสุนในที่เกิดเหตุเนี่ยปลอกกระสุนอะไรพวกนี้เนี่ยสี่สิบกว่านัด ค่ะ
สารอนุมัติหมายจับคนร้ายเมื่อตีห้าครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจพัทธลุงกับตำรวจภูทรภาคเก้า แปดสิบ นาย
ปิดล้อมตรวจค้นบ้านเป้าหมายในพื้นที่ตำบลท่าแคร์
แล้วก็ตะบนเขาเจียกในอำเภอเมืองพัทธลุงสี่จุดด้วยกัน
คาดว่าคนร้ายจะอยู่ที่นี่แต่ไม่เจอนะครับไม่เจอทั้งตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ของกลาง
มีรายงานว่ากลุ่มคนร้ายนะครับติดต่อขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้ว
กำลังเจรจากันอยู่นัดหมายเข้ามอบตัวกันอยู่นะครับ
โดยคนร้ายนี่นี่คนร้ายนะ บอกจะขอมอบตัววันอาทิตย์
อืมเลือกวันด้วยเหรอคะ ค่ะ มีเลือกวันได้ด้วย นะ
สาเหตุการสังหารโหดในครั้งนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าเบื้องต้นเนี่ย
มาจากความขัดแย้งเรื่องเงินสองแสนบาทจากธุรกิจมืดของกลุ่มผู้ตาย
ที่ไม่ยอมจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับกลุ่มผู้ต้องหาก่อนเกิดเหตุ
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยนัดกลุ่มผู้ตายมาเคลียร์เงิน
แต่ผู้ตายบอกจะจ่ายแค่ห้าหมื่นค่ะกลุ่มผู้ต้องหาไม่พอใจ
ก็เลยยิงถล่มใส่ซะเลย อืมศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราอะค่ะ
ไปคุยกับในโชธดำสนิทเป็นพ่อของนายพาสกร
หรือในสันหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะคะพ่อบอกว่าลูกเนี่ยเกณฑ์ทหาร
แต่โชคดีไม่ต้องเป็นทหารตั้งใจว่าเดี๋ยวจะบวชให้พ่อแม่
อืมแต่กลายเป็นว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซะก่อน
ลูกโดนยิงเสียชีวิตนะคะ พ่อบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย
ไม่รู้จักเลยนะคะเชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
บังเอิญลูกไปกับเพื่อนนั่งอยู่ในรถคันเดียวกัน
ก็เหมือนกับซวยถูกฆ่าตายไปด้วยอะค่ะครับ
เพราะพ่อยืนยันว่าลูกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติด
แต่ลูกเป็นคนติดเพื่อนนะคะซึ่งจริงแล้วตำรวจก็ตรวจสอบประวัตินะคะ
ในภาสกรหรือในสันหนึ่งในผู้เสียชีวิตคนนี้
เขาก็เป็นคนเดียวที่ไม่มีประวัติถูกดำเนินคดีอะไรเลยนะคะ ครับ
รักเปือนตึงติดเปือน ตึงเปือนก็รักมัน
ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วไม่ไม่ น่าไม่
น่าจะเป็นแกนร่อนตัว กับคนขับกับมันเห็น
มันโดนก่อนเพื่อน น่าจะเป็นเกณฑ์ก้นตัวมาวะ
เอ๊ะในในคลิปมันก็ไปก็เรื่องตาว่า ตาว่าเขาไม่นี่มือตาลังมันใหญ่ก็ยิง